สำหรับ เจ็ด วันอันตรายผ่านไป หก วันมีผู้เสียชีวิต สามร้อยเจ็ดสิบห้า คน
ซึ่งถือว่าน้อยกว่าปีที่ผ่านมาครับ
ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อย

เกิดอุบัติเหตุในวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ สี่ร้อย ครั้ง เสียชีวิต ห้าสิบเอ็ด คน
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด คนครับ
จากอุบัติเหตุสะสมสูงสุด
แก่จังหวัดสุมราชธานีครับแล้วก็สงขราจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุด
ได้แก่สุพรรณบุรีบุรีรำนครราชศรีมาและนนทบุรีครับ
จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสูงสุดได้แก่เชียงใหม่รวม หก วัน
ตั้งแต่๒๘ถึง๒มกราคม
ข้อมูลสักครู่นั้นเป็นข้อมูลของวันที่สองมกราคมเพียงวันเดียวนะครับ
แต่ว่ารวม ยี่สิบแปด ธันวาคมถึง สอง มกราคมเกิดอุบัติเหตุรวม สี่พัน สามพันสี่ร้อยห้าสิบหก ครั้งเสียชีวิต สามร้อยเจ็ดสิบห้า คน
แล้วก็บาดเจ็บรวมทั้งหมดตอนนี้สามพันหกร้อยสิบสองคน
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุด
ก็เป็นจังหวัดในภาคอีสานนั่นเอง
ทางด้านของนายชัยพลทิติศักดิ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ก็กล่าวนะครับว่าจากสถิติของอุบัติเหตุหกวัน
ก็พบว่าจังหวัดครั้งจำนวนครั้งของการเกิดอุบัติเหตุและผู้เสียชีวิต

ทางนี้ท่านนายกเองก็สั่งให้สปฐประสานจังหวัดแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ดูแลความปลอดภัยแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางกลับ
รวมไปถึงจัดเตรียมรถโดยสารให้เพียงพอในพื้นที่ทั้งกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดด้วยครับ